คือก่อนหน้านี้ตอนที่สมัยเราเป็นเด็กเนี่ยผู้ปกครองก็มักจะบอกนะ
ถ้าเกิดว่านั่งรถอย่าเอาอวัยวะโผล่ออกไป
ระหว่างที่รถเนี่ยกำลังแล่นอยู่
ไม่ว่าจะแขนหรือไม่ว่าจะหัวนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุสลดก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางจากสุราชธานี
จะกลับบ้านเกิดที่ปัตตานีเขาโดยสารด้วยรถไฟนะคะ

แล้วปรากฏว่าระหว่างทางเขาโผล่ศีรษะออกมา
ก็คงอยากจะชมวิวทิวทัศน์หรืออะไรไม่ทราบเนี่ยนะคะ
ศีรษะเนี่ยมันไปฟาดกับเสาไฟฟ้ายังไม่จบนะคะ

ตกลงมาบนรางรถไฟแล้วรถไฟกำลังแล่นนะคะ
ทับขาดสองท่อนเลยนะคะ

เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ระหว่างสถานีรถไฟบ้านนางหลง
สถานีรถไฟขอนหาดในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลบ้านนางหลงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบศพชายคือรูปร่างสันทัศน์ผิวคล้ำ
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
ตัดผมสั้นเกลียนอยู่บนรางรถไฟ
สภาพศพเนี่ยคือก็ถูกรถไฟทับขาดสองท่อนเลยนะคะ
ชิ้นส่วนอวัยวะกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยค่ะ
แต่ว่าตรวจสอบไม่พบเอกสารหลักฐานในตัว
ห่างออกไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ไปพบเสาไฟฟ้าริมทาง
คือเสาไฟฟ้ามีคราบเลือดติดอยู่นะคะ
แล้วก็มีร่องรอยเหมือนกับว่าถูกอะไรกระแทกกับเสาไฟฟ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่เดินตรวจสอบรอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบตัวรถไฟสายกรุงเทพสุไงโกลกขบวนหนึ่ง
ระบุว่าต้นทางมาจากสุราชธานี
ปลายทางก็คือจังหวัดปัตตานีค่ะ
คนที่ซื้อตัวใบนี้คือเวลาเราไปออกตัวรถไฟ
ก็ต้องระบุชื่อผู้ซื้อใช่ไหมคะ
คนที่ซื้อตั๋วใบนี้ก็คือพลทหารนิเซ็งอาบู
แล้วก็ยังไปพบกางเกงวอร์มสีดำ
เสื้อยืดคอกลมลายทหารอยู่ในสภาพที่ฉีกขาดด้วยนะคะ
ตรงหน้าอกของเสื้อสกรีนไว้ว่า
หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑนทหารบกที่สี่สิบห้าจังหวัดสุราชธานี
ซึ่งจากการตรวจสอบคาดว่า ระหว่างที่ผู้ตายเนี่ยนั่งรถไฟจาก
สถานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีกลับไปบ้านที่จังหวัดปัตตานี ระหว่างทางเนี่ยโผล่ศีรษะออกมานอกขบวน
และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถไฟวิ่งผ่านเสาไฟฟ้าพอดี
ซึ่งเสาไฟฟ้ามันก็อยู่ริมทางนะคะ
ก็เลยทำให้ศีรษะที่ผู้ตายยื่นออกมาไปฟาดกับเสาอย่างจัง
จนกระทั่งร่างกระเด็นตกจากรถไฟมาบนราง
แล้วก็ถูกรถไฟที่กำลังแล่นอยู่

เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบว่า
รายชื่อที่ปรากฏในตั๋วรถไฟกับศพที่ มีคนไปพบเนี่ย

เบื้องต้นต้องมีการส่งศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลชะอวด
เพื่อรอความชัดเจนก่อนที่จะส่งมอบให้กับญาติ
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเรื่องสลดที่นำมาฝากกันนะคะ
คุณผู้ชมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย

ห้ามชะโงกหน้าออกไปในช่วงที่ผ่านสะพานต่างๆนะคะ